เสียงดีเล่นหนังได้แอคติ้งเลิศที่สำคัญ
พักหลังลุคเนี่ยเซ็กซี่ขยี้ใจน่าดูเลยนะคะ
ขอผุดค่ายเพลงอิสระทำกับเพื่อนก็เป็นโปรดิวเซอร์สองคนนะคะ
เพลงสากลหวังตีตลาดต่างประเทศเลยนะ
แต่เธอก็บอกว่าตอนนี้ยังโสดไร้คนคุย
ที่สำคัญเธอบอกขีดเส้นใต้เลยนะเขาเนี่ยบอกว่าเธอจีบยากค่ะ
ก็เขินแต่ก็ไม่เขินอะเหมือนเหมือนแบบเราไม่ได้เราแบบพอมีคนชมแล้วก็อ๋อขอบคุณค่ะ
แต่เราไม่ได้คิดว่าเราเป็นคนที่แบบอู้สวยอะไรขนาดนั้น
เพราะสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบทำอะไรด้วยความสามารถเรา
แต่ก็โสดนะคะตอนนี้ ค่ะ ก็อาจจะมีนิดหน่อย
ไม่มีเลยจีบก็ได้ค่ะแต่ว่า เท่าที่ผ่านมารู้สึกว่าอ๋อสงสัยเป็นคนจีบยากมั้งอะไม่รู้เหมือนกัน โหอย่าเพิ่งออกตัวแรงแบบ นี้สิหนุ่มๆเนี่ยโอ้โหผวาเลยว่าจีบยากนะแต่ ว่าถ้าใครชอบเธอจริงๆนะคะติดตามผลงานได้ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมก็ตามกดไลค์อินสตาแกรมบ่อยแล้วกันเผื่อเธอจะสนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย